ดูเนี่ยอุ้มลูกอยู่เลยอะอืมเนี่ย
แม่ลูกอ่อนถึงทางตันค่ะฉกอาหารประทังชีวิต

เธอเป็นชาวต่างด้าวนะคะ ครับ แล้วที่สำคัญเนี่ยตอนที่เข้าไปขโมยของในร้านสะดวกซื้อ
อุ้มลูกน้อยขวบนึงอะแล้วก็เอาของเอาแพมเพิร์ตเอาอะไรยัดใส่ลงไป

ถ้าคุณโปรยมาอย่างนี้คือก็มีความจำเป็นแหละ
ไม่มีเงินไปซื้อให้ลูกก็ต้องมาขโมยอะไรแบบนี้มันถูกไหมล่ะ
แต่ทีนี้เนี่ยมันก็เหมือนมีดราม่าเล็กเหมือนกันนะ
เรื่องของเจ้าของร้านไปแจ้งความจับหลายคนก็เห็นถึงความสงสารนะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่ร้านสะดวกซื้อค่ะเป็นตลาดนัดเจ็ดร้อยไร่ที่สัตหีบชลบุรีค่ะ
ตำรวจสภสัตหีบก็ไปคุมตัวนางดาวอายุยี่สิบหกปี
อย่างที่บอกเธอมีสัญชาติชาวเมียนมานะคะอุ้มลูกนะวัยขวบนึงอะลูกชาย
มีแพมเพิร์ตสองห่อบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปสองถ้วยประมาณสักหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามบาทนะทั้งหมด
ซ่อนเอาไว้อยู่ในกระเป๋าผ้าสีเขียวนะคะที่สะพายมาตำรวจก็เลยคุมตัวไปโรงพักค่ะ
นางดาวรับสารภาพแบบนี้บอกอูยอมแหละขโมยจริงๆเพราะว่าเข้าประเทศมา
เข้ามาเมืองไทยแบบผิดกฎหมายแต่อยู่มาได้สองปีแล้วอยู่กินกับสามีอยู่คนนึง
แล้วก็ตั้งท้องปรากฏพอคลอดลูกผัวทิ้งไงแล้วไม่มีที่พึ่งเลยทีนี้
งานก็ไม่มีทำก็ใช้ชีวิตกันแบบตามถนนเลยอะว่าอย่างนั้นเถอะเหมือนคนเร่ร่อน
อยู่รอดกันไปแบบวันต่อวันสุดท้ายเธอบอกว่าเธอไม่รู้จะทำยังไงจริงจริง
เงินก็ไม่มีต้องมาขโมยแพมเพิร์ตมาขโมยบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปแบบนี้
ไปประทังชีวิตเธอกับลูกผู้สื่อข่าวก็รายงานแบบนี้นะคะ
ว่าเหตุการณ์นี้แน่นอนแหละพอคนรู้ข่าวพอคนเห็น
มันก็สร้างความสงสารเวทนากันเยอะแยะมากมาย
แต่อย่างว่าทำแบบนี้ยังไงมันก็ผิดกฎหมายนะคะ
ตำรวจเองก็ต้องปฏิบัติตามหน้าที่ละเว้นไม่ได้
ก็ ตำรวจเองใจดีนะมีการให้ทุนทรัพย์ส่วนตัวเนี่ย
ก็คือให้นางดาวเอาไปซื้อนมให้ลูก
แล้วก็มีการให้อาหารด้วยให้แม่ลูกนะคะ
ได้ประทังความหิวหัวไปก่อนแต่มันก็จะต้องมีเรื่องของการดำเนินคดี
แล้วก็ต้องผลักดันเธอออกนอกประเทศกลับบ้านเกิดเธอไปนะคะ
ใช่ค่ะบางทีก็มันไม่ได้ใช้คำว่าอะไรหงายการ์ด
คำว่าสงสารแล้วไม่ได้รับความผิดมันก็ไม่ได้ไง
อาจจะต้องไปหาทางอื่นเนอะที่แบบหาคนช่วยเหลือนะคะ